เรื่องนี้มีความสำคัญอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
หุ่นยนต์กล้องตรวจจับอัจฉริยะป้ายแสดงราคาและหน้าจอค้นหาสินค้าเหล่านี้
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้ถูกต้องแม่นยำภายในเวลาไม่นานค่ะ
โดยพบว่าในอีก หนึ่งถึงสอง ปีนี้ อุตสาหกรรมต่างๆของไทย
และเข้ามาเป็นผู้ช่วยของคนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ถึงเวลาแล้วที่จะต้องเปลี่ยนวิธีการทำงาน

เรากำลังพูดถึง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์

ใช้เครื่องมือพวกนี้ทำอะไรที่สร้าง
ใช้ให้เป็นผมว่าวางมาตรการให้ประชาชนได้พูด
ได้เข้าใจว่ามันยังมีข้อเสียอยู่เหมือนกัน

ก็ลดความเสี่ยงที่จะเกิดจากการใช้พวกนี้
ทั้งการวิเคราะห์ข้อมูลค้าปลีกขนส่งโลจิสติกและการบริการ
เพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการบริหารประเทศนะครับ
การยกระดับการให้บริการประชาชน
การเพิ่มความสามารถทางการแข่งขันของภาคธุรกิจ

ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตให้กับภาคอุตสาหกรรมได้มหาศาลเลย
ขยับขึ้นมาอยู่ที่ลำดับ สามสิบเอ็ด จากอันดับ ห้าสิบ

กำลังคนการวิจัยพัฒนาและนวัตกรรม
การผลิตบุคลากรให้มีคุณภาพ
มุ่งสู่เป้าหมายสำคัญคือระบบเศรษฐกิจของประเทศไทย
กริจสุธิวันและนัทพลศิลาคำถ่ายภาพ

ทีมข่าวเศรษฐกิจไทยรัฐทีวี รายงาน